คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
พระเอกที่หลายคนเมาส์ว่าตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นพระเอกจอมติสไปซะแล้ว
ถึงขนาดที่ว่าขอไม่รับงานในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ที่สำคัญเตรียมจะลาวงการไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่ที่ฉันพูดถึงก็คือหนุ่มบี้สุกริตคนนี้นี่แหละค่ะ
ที่ติ๊ดแตกนะคะติ๊ดแตกจริงหรือเปล่าไม่รู้
เพราะมีกระแสข่าวว่าเตรียมจะลาวงการไปอยู่บ้านที่เชียงใหม่
เพื่อดูแลคุณพ่อคุณแม่แบบเต็มตัว
ข่าวนี้จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
ไปฟังเจ้าตัวเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยจ้า ไม่ได้ติดไม่ได้ติดก็เพียงแค่ว่าเราเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งเวลาในชีวิตให้ให้มันดีให้มันเหมาะสมกับตัวเรามากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราก็มีในเรื่องของการให้ความสุขกับพ่อแม่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยทำแต่งาน คนอื่นๆหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยผมเองก็ยังไงก็ได้แล้วแหละแต่ว่าให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมากขึ้นมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่เชียงใหม่ฉันไม่ได้ต้องการอะไรเพียงแค่เราไปหาไปหาแล้ว
แล้วมีความสุขแล้วงานก็ไม่ได้ทิ้งก็ทำด้วย
เสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาไปชำระจิตใจด้วย

คือไม่ได้ติสขนาดนั้นยังคงทำงานอยู่ในวงการบันเทิง
มีเวลาก็เอาเวลาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ในช่วงที่ขาดหายไป ใช่ค่ะ